นะฮะมาดูครับเรื่องนี้ทางด้านของพระครูปฐุมปริยัติยานุกิจครับ
ท่านอดีตเจ้าอาวาสวัดขุมข้าวที่จังหวัดนครนายก
แล้วก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนของพระอ๋อยก็บอกว่า
จริงแล้วเมื่อคืนพระอ๋อยมีการศึกไปก่อนหน้านั้นแล้ว
มาถึงคืนวันที่สิบสองมกราคมนะฮะ
โดยมีพระผู้ใหญ่ที่ถูกส่งมาจากนครปฐมมาทำการศึกให้
แล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
ขณะเดียวกันตำรวจสภปากพีจังหวัดนครนายก
ก็เดินทางมาที่วัดขุมข้าวเป็นรอบที่สอง
เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพระอ๋อย
แต่ปรากฏว่าไม่มีพระรูปไหนให้ข้อมูล
มาจากไหนท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระออยไหม

อันนี้เป็นมาจากที่ไหนครับ

ขณะที่พระครูปฐุมปริยัติยานุกิจท่านอดีตเจ้าอาวาสวัดขุมข้าว

เพราะท่านถูกปลดจากตำแหน่งเจ้าอาวาส

แต่สงสัยว่าอ้าวถ้าเกิดว่า
อาตมาผิดแล้วทำไมไม่มีการมาตั้งกรรมการสอบสวน

เอานังสือปลดออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสเลย

ด้านของพระราชพัฒนสุนทรหรือว่าท่านเจ้าคุณภัยโรธ
เจ้าวัดวัดทรงธรรมวรวิหาร
เจ้าคณะตำบลอำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการเอง
ก็บอกว่าจริงถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเหตุการณ์
ตอนที่ศึกพระอ๋อยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีหกห้าเนี่ยนะ
ภูมิกับของโรงพักสำรงใต้เนี่ยนำตัวพระอ๋อยมาให้ศึก
ก็ถามตำรวจว่าอ้าวเขาทำผิดอะไรอะทำไมต้องศึกอะ
ก็ได้คำตอบว่าศึกเพื่อความสบายใจของญาติโยมแค่นั้น
จากนั้นคดีก็เงียบไปตั้งแต่นู่นเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
ไม่ได้มีการร้องเรียนอะไรกันไปซึ่งก็ทำให้พระอ๋อยเนี่ย
กลับมาบวชได้อีกไงนะฮะตามที่ความเห็นของพระอุปชาในพื้นที่
นะฮะก็คือท่านอดีตเจ้าวาดที่ถูกปลดไปนั่นแหละนะฮะ
แต่ถ้าพระอ๋อยมาบวชในพื้นที่ของท่านนะฮะหมายถึงของทางด้านของพระราชพัฒนสุนทรเนี่ยนะฮะ
นะฮะท่านก็บอกว่าถ้ามาบวชในพื้นที่ท่านท่านคงไม่ยินยอม
เพราะพระในจังหวัดเองไม่ยอมรับแม้ความผิดครั้งก่อนมันไม่มีการดำเนินคดี
เพราะศึกไปแล้วก็ตามแต่ถือว่าเป็นโลกะวัชชะหมายถึงว่าชาวโลกติเตียน

ก็จะไม่สามารถจะบวชได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับคุณผู้ชม
เรื่องของสีกงสีกาก็ว่ากันไป ขณะที่พระพยอมครับท่านพระพยอมกัลยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วที่นนทบุรีท่านก็บอกนะครับว่า พระอุปชาที่บวชให้กับพระอ๋อยเนี่ยไม่รอบคอบนะ เห็นแก่เพื่อนหรือเปล่าเพราะเป็นเพื่อนกันนะซึ่งพระอ๋อยเองก็ไม่ควรที่จะบวชอีกเพราะว่าอะไร อืม
ก็เป็นพระที่มีมณฑินไปแล้วนะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวเองพยายามจะต้องการข้อมูลให้มันครบทุกด้านก็พยายามสอบ
ถามไปยังน้องสาวของพระอ๋อยนะน้องสาวก็ไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์เพราะไม่อยาก ให้มันต่อความยาวสาวความยืน

ไม่อยากจะอะไรแล้วยืนยัน ว่าครอบครัวไม่ทราบเรื่องว่าพระอ๋อยหรือว่าพี่ชายเขาเนี่ย กลับมาบวชอีกเห็นจากข่าวในทีวีเหมือนกันว่ามาบวชค่ะ ค่ะ คือที่มันกลับมาฮือฮาอีกครั้งเพราะว่าพระอ๋อยเองแกปวดแล้วแก ก็มีการแบบนั่งดูดวงให้ทำนายชาวบ้านไง ชาวบ้านก็จำ หน้ากัน ได้ อ่า ค่ะ เออ เนี่ย ก็น่ะ ลักษณะก็ ไป คล้ายๆกับการอวดอุตริอะไร ต่างๆนานานะครับอะ ล่าสุดก็สึกไปแล้วแต่ว่าอะก็ให้ความเป็นธรรมกับท่านอดีตเจ้าวาดที่ทำการบวชให้ด้วยแล้วกันเนาะท่านต้องการจะให้มีการ
ว่าเหตุผลใดตั้งกรรมการสอบดีไหมอะไรแบบนี้นะครับ
ข่าวนี้มันเป็นข่าวดังอะนะคะ และแน่นอนนะคลิปตอนนั้นเนี่ยมันเป็นไวรัลจริงๆอะนะ แชร์กันเยอะเลยทีเดียว อืมใช่